เป็นเรื่องจนได้นะคะสำหรับป้ายโฆษณาริมถนนเกษตรนวมิน
คุณปุ้ยอรัญญาดาราสาวร่างอวบที่เป็นพรีเซนเตอร์
ถ่ายภาพเซ็กซี่บนป้ายโฆษณาแล้วก็มีข้อความ
คุณพิรวัตรบอกว่าชวนสยิว คือข้อความ
สี่สิบ ปียังซิงอะคือต้องการค่ะ
คือประกาศหาสามีประกาศหาสามีคือคนใกล้ชิดก็ยืนยันว่าเธอตั้งใจจะหาสามีจริง
เธอไม่ได้จะโฆษณาอะไรหรือว่าโฆษณาแฝงอะไร
แต่สุดท้ายก็ต้องคำนึงเรื่องของหลักกฎหมาย
ต้องคำนึงเรื่องของหลักธรรมาภิบาลด้วยนะคะ

คนผลิตคนติดตั้งป้ายแล้วก็ตัวดาราสาวคนนี้เองด้วยนะคะ
ประหลัดกรุงเทพมหานครค่ะได้แจ้งเตือนบริษัท
ที่ผลิตและติดตั้งป้ายโฆษณานี้นะคะ
ว่าจะต้องคำนึงถึงหลักกฎหมายและความเหมาะสมความถูกต้องด้วยค่ะ
ส่วนตัวดาราสาวคุณปุ้ยอรัญญาตำรวจ
ได้ออกหมายเรียกให้เข้าให้ข้อมูลกับตำรวจค่ะ
ความคืบหน้ากรณีที่มีบริษัทเอกชน
นำภาพของนางสาวอรัญญาประทุมทองดารานักแสดง

ไปติดประกาศบนป้ายโฆษณาบริเวณถนนเกษตรนวมินทร์
ซอยประเสริฐมนูกิจ ห้า จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์

ล่าสุดพันตำรวจเอกกิติเชษศักยภาพวิชานนท์
ผู้กำกับการตำรวจนครบาลโคคราม

ซึ่งเป็นผู้ผลิตและนำป้ายมาติดตั้ง
ได้เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา
การกระทำอันควรขายหน้าต่อธารกำนัน

ซึ่งมีโทษปรับตั้งแต่ ห้าร้อย บาท แต่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
ก่อนที่ตำรวจจะเปรียบเทียบปรับเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทค่ะ
นอกจากนี้ตำรวจก็ออกหมายเรียกด้วยนะคะ
สำหรับดาราสาวนางสาวอรัญญาประทุมทอง
ที่ระบุว่าเป็นผู้ว่าจ้างมาสอบปากคำกับตำรวจ
นายพิรพงศ์สายเชื้อประหลัดกรุงเทพมหานคร
รับค่ะว่าไม่สามารถควบคุมข้อความ

เพราะบริษัทเจ้าของป้ายไม่ได้ขออนุญาตติดตั้ง
อย่างไรนี้ก็ติดป้ายโดยไม่ได้ขออนุญาตนะคะ
ก็เลยยากต่อการควบคุมข้อความบนป้าย
แต่ยืนยันว่ากรุงเทพมหานครไม่ได้นิ่งนอนใจ

แล้วก็มีการแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของป้ายด้วยค่ะ

ที่ผ่านมากรุงเทพมหานครจัดเก็บป้ายผิดกฎหมายกว่าล้านป้าย
ส่วนใหญ่เป็นป้ายโฆษณาขายบ้านขายคอนโดมิเนียม
แต่ยังไม่เคยมีป้ายแบบนี้มาก่อนนี่น่าจะเป็นครั้งแรก

นายพิรพงศ์ยังฝากถึงผู้ประกอบการ
คำนึงถึงหลักธรรมภิบาลของบริษัท
และขอให้เคารพกฎหมายป้ายโฆษณาด้วย
เนื่องจากผู้ประกอบการบริษัทส่วนใหญ่
ยังขาดความรับผิดชอบต่อสังคม
ตัวแทนสมาคมป้ายและโฆษณา
เตรียมเดินทางไปยังสำนักงานเขตลาดพร้าวด้วยนะคะ

ที่อนุญาตให้บริษัทดังกล่าวดำเนินการติดตั้งป้าย
เนื่องจากใช้ภาพที่ไม่เหมาะสมและตั้งข้อสังเกตว่า
การขึ้นโครงติดตั้งป้ายอาจจะไม่ถูกต้องตามกฎกระทรวง
ว่าด้วยการควบคุมป้ายหรือสิ่งสร้างขึ้น
สำหรับติดหรือตั้งป้าย
ตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีกด้วยค่ะ